แวะเวียนดูเรื่องของการเมืองกันสักนิดนะครับ
วันนี้นายสมคิตจาตุศีพิทักษ์
ขึ้นเป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐครับ
สมคิดฉะการเมืองดีแต่ด่าไม่มีสาระ
โดยเฉพาะเรื่องของประเด็นดูดประเด็นไม่ดูด

หรือใครจะไปเปรียบเทียบว่าดูดเหมือนรถสีเหลือง

นายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์บอกแหม
คนพูดเนี่ยเจ๊นะผมก็รู้จักเจ๊นะ
คือคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ก่อนหน้านี้พูดถึงเรื่องนี้ใช่ไหม
นะครับโดยนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายยกรัฐมนตรีนะครับ
ปฏิเสธถึงกระแสข่าวการตั้งพักการเมือง
เพื่อสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหลังการเลือกตั้ง

ส่วนตัวพร้อมสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เท่านั้น
นี่รองนายกสมคิตย้ำแบบนี้

ถือเป็นเรื่องไร้สาระที่พูดกันมาเป็นสิบปีก็ยังอยู่ที่เดิม
พักการเมืองควรใช้เวลาที่มีอยู่กำหนดนโยบาย
และเฟ้นหาคนเก่งมาร่วมงานกัน
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีในการบริหารประเทศมากกว่าครับ
ฟังเสียงของรองสมคิตจตุศรีพิทักษ์กันนะฮะ
ดีเตรียมเอาไว้
เมื่อเลือกตั้งแล้ว ถ้าใครได้เป็นรัฐบาลหรือเข้าร่วมรัฐบาลยังไงก็แล้วแต่

บอกว่าเรื่องการเมืองต้องพูดให้น้อยบ้านเมืองจะได้เจริญ
เพราะว่ามีผู้สิทธิ์ข่าวก็ถามรองสมคิดเหมือนกัน
กรณีของนายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีอุตสาหกรรม
แล้วก็นายสนทิรัฐสนทิจิรวงรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ย
เดินทางเข้าพบนายสุชาติตันเจริญ
นำกลุ่ม สิบหก ที่บ้านริมน้ำย่านสนามบินน้ำ
รองนายกสมคิตบอกก็ไปถามสองคนนั่นเองสิ
ส่วนผมไม่รู้จักเลยว่าบ้านริมน้ำอยู่ที่ไหน
คือผมรู้จักนะนายสุชาติเนี่ย
แต่ผมไม่รู้เลยว่าบ้านเขาอยู่ไหนนะครับ
แล้วก็มีการกล่าวถึงกรณีที่ประชุมคอรมอสัญจร
จะไปประชุมกันที่บุรีรำวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤษภาคมนี้
ก็ถูกมองว่าจะไปดูดสอสอที่นั่นหรือเปล่า
หรือว่าจะไปพบคุณเนวินหรือเปล่า
ก็นายสมคิตบอกว่าอย่างคุณเนวินเอง
นำพักภูมิใจไทยก็เป็นเพื่อนกัน
หรือรู้จักกันดีอยู่แล้ว
การเมืองไทยทุกคนรู้จักกันหมดทุกพักรู้จักกันหมด
อย่ามัวคิดแต่เรื่องของการจะไปดูด
คือการลงพื้นที่ที่บุรีรำที่ศรีสะเกด
เพราะเป็นจังหวัดคนยากจนที่สุดของประเทศไทยนะครับ
ส่วนด้านความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้อยากให้มีการเลือกตั้ง
ที่จะเคลื่อนไหวในช่วงวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็บอกว่า
กรณีที่กองทัพบกเนี่ยเร่งจัดทำคู่มือที่ใช้เป็นแนวทางปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมาย โดยชี้แจงว่าเป็นการทำคู่มือให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลเท่านั้น และก็ไม่เกี่ยว
ข้องกับการประเมินสถานการณ์การชุมนุมใหญ่ในวันที่ ห้า พฤษภาคมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
พลเอกประวิทย์ยืนยันด้วยนะครับว่าการชุมนุมที่จะเกิดขึ้น

เชื่อว่าจะไม่มีการขยายออกนอกพื้นที่

และส่วนตัวไม่กังวลกับการชุมนุมครั้งนี้ด้วยนะครับ
แต่ว่าการชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง

ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ครบรอบรัฐประหารนั่นเองนะครับ
ส่วนเรื่องของการเฟ้นหากรกต.
เขาบอกเฟ้นกรกตขั้นเทพห้าชื่อฉลุยแล้วนะครับ
คณะกรรมการสัญหากรกตพิจารณาคุณสมบัติ
และสัมภาษณ์บุคคลที่เข้ารับการสัญหาเป็นกรกตชุดใหม่รวม ยี่สิบสี่ คน
โดยภายหลังการแสดงวิสัยทัศน์และตอบคำถามต่าง
ที่ประชุมก็มีมติ
เลือกบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นกรกตชุดใหม่

อาจารย์ประจำสาขาเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมของมเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
นายสมชายชานรงกุลอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร
นายอิทธิพร บุญยประคองอดีตอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมาย
และก็อดีตเอกอัครราชทูตณกรุงไนโรบีสหรัฐเคนยา

คนที่สี่คือนายพีรศักดิ์หินเมืองเก่า

ปฐุมธานีบรนองชุมพรและนครราชศรีมา
และคนที่ห้าก็คือนายธวัชชัยเทิดเผ่าไทย
อดีตสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปทนั่นเองนะครับ

เป็นผู้ได้รับคะแนนเสียงถึงสองในสามของคณะกรรมการสัญหา
จากนี้จะเข้าสู่กระบวนการจัดทำรายงาน
เพื่อเสนอรายชื่อให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติพิจารณา

ก็คงต้องไปผ่านด่านหินของสนชต่อนี่แหละฮะ
ไม่รู้ว่าจะคว่ำหรือไม่คว่ำอย่างไรบ้างนะครับ